มาดูเรื่องยี้สุดสยอง

ถ้าคุณผู้ชมกำลังรับประทานข้าวอยู่แต่ต้องเล่าเรื่องนี้ต่อเนื่องหน่อย
เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่ง
ย่านนทบุรีนะครับที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรี

เพราะว่าเมื่อวันพระสบดีที่ผ่านมา

แฉเรื่องนี้เปิดเผยข้อมูลเกิดขึ้นกับคอนโด
อยู่ในแท้งน้ำในคอนโด
แล้วเขาระบุบอกว่าพันชีวิตสยองถุง

แล้วที่กินดื่มอาบล้างหน้าซักผ้าไปก่อนหน้านี้

โอ้โหคุณแล้วใครจะใช้ได้
เขาบอกไม่รู้มันอยู่มานานแค่ไหนแล้วนะครับ

ไม่มีใครกล้าอาบน้ำแปลงฟันล้านหน้า

เร่งหาตัวคนก่อเหตุดำเนินคดีถึงที่สุดนะ

และลูกบ้านเขาก็ไปแจ้งตำรวจด้วยนะ
แจ้งตำรวจให้เอาผิดกับนิติบุคคลด้วยนะ

ผู้จัดการนิติบุคคลในคดีอาญาคดีแพ่งเลยล่ะคุณ
แล้วก็ลูกบ้านบอกสาเหตุน่าจะมาจากการเสียผลประโยชน์
ของกลุ่มคนบางกลุ่มที่คัดค้านโครงการต่าง

เมื่อวานนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมแห่งนี้
ออกมาชี้แจงผ่านสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก
หลังจากลูกบ้านร้องเรียนผ่านยังเพจไทยรัฐของเราด้วย

โดยนายทิติพันธ์โรธศรีวงกฎ
กรรมการนิติบุคคลและเจ้าหน้าที่นิติบุคคล
ออกมาชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เปิดเผยนะครับว่าในฐานะนิติบุคคล
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะคงไม่มีใครอยากให้เกิด
แล้วมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเนี่ยคุณ
ตอนนี้นิติบุคคลและลูกบ้านได้พยายามช่วยกันหาหลักฐาน
เพื่อติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด

นิติบุคคลได้เยียวยาลูกบ้านทั้งหมด สี่ ข้อ
ซึ่งลูกบ้านก็พอใจและยอมรับกับข้อเสนอนี้
คือ หนึ่ง การติดต่อกรมอนามัยเข้ามาตรวจสุขภาพผู้อยู่อาศัย
มั่นใจว่าไม่เกิดโรคติดต่อ
ซึ่งหากกรณีไหนที่พบว่าลูกบ้านได้รับผลกระทบจริง

ก็จะพิจารณาช่วยเหลือเป็นรายกรณีไป
ค่ะ แพ้
การป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นอีก
ด้วยการนำโซ่มาคล้องปิดล็อกฝาถังให้มิดชิดขึ้น
ติดกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมบริเวณทางขึ้นถังพักน้ำหรือแท้งน้ำ
และ สี่ การเยียวยาค่าน้ำประปาหน่วยละ สิบแปด บาท
ละหนึ่งหน่วยเป็นค่าชดเชยการเปิดน้ำทิ้ง
คือแต่ละห้องเขาบอกว่าต้องเปิดน้ำทิ้งเลยนะ
เอาให้หมดที่มันตกค้างอยู่ในแท้ง

แล้วก็เจ้าของห้องบางคนเขาบอกว่าตอนนี้ย้ายหนีออกก่อน
ย้ายหนีออกก่อนไม่กล้าอยู่ไม่กล้าใช้น้ำน้ำเป็นเรื่องจำเป็นใช่ไหมฮะ
อกจากนี้ยังขอให้ลูกบ้านมั่นใจว่าทางนิติบุคคลจะจัดการล้างถังพัก
เพื่อความปลอดภัยในการอุปโภคบริโภค
พร้อมฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับนิติบุคคล
และผู้อยู่อาศัยให้ช่วยกันสอดส่องดูแลด้วย
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ได้นะ
เขาจะไปสอดส่องยังไงก็ต้องใช้อะไรสักอย่างนะ
ต้องมีกล้องติดกล้องติดอะไรนะ
จากนั้นนิติบุคคลได้พาสื่อมวลชนขึ้นไปยังถังพักน้ำตึกบี
เราขึ้นไปเลยนะครับเราก็ตามขึ้นไปด้วย
โดยนิติบุคคลได้ตักน้ำจากถังแล้ว

ทุกคนบอกว่าขอถ่ายอย่างเดียวพอ

โชว์แล้วบอกว่าโอ้รสชาติก็ธรรมดา

ซึ่งจากรายงานข่าวพบว่าผลการตรวจของการประปานคร

ให้มั่นใจว่าสามารถดื่มได้นะครับ
ไม่มีสิ่งเจือปนที่เป็นอันตรายต่อ สุขภาพ

น้ำในแท้งก็ดื่มได้เลยเหรอหรือว่ายังไงนะ
ต้องบอกให้พี่เขาตักลงไปลึกหน่อย

แต่ความคืบหน้าในการหาตัวผู้ก่อเหตุ
เอาถุงอุจจาระมาใส่ในแท้งน้ำเนี่ย
ก็ต้องหาตัวกันต้องดำเนินคดี
นิติบุคคลระบุว่ายังไม่ได้สงสัยใครเป็นพิเศษ
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวนสอบสวน

เนื่องจากรู้และก็ชำนาญเส้นทางในการขึ้นแท้งน้ำเป็นอย่างดี
แต่ก็ยังไม่ทราบมูลเหตุว่าเกิดจากความขัดแย้งอย่างไร
แต่ว่าลูกบ้านบางคนเขาเชื่อว่าเกิดจากความขัดแย้งของนิติบุคคลเอง
หรือว่าใครที่เป็นกลุ่มบุคคลที่คัดค้านโครงการต่าง
แล้วเขาบอกว่าคอนโดมีการบริหารงานที่ไม่โปร่งใส

ก็ต้องตอบคำถามลูกบ้านให้ได้เรื่องของการบริหารงานด้วยนะครับ
ค่ะมูลเนี่ยก็ยังไม่ทราบที่มา

เพราะว่าฝ่ายวิทย์ของการประปานครหลวง
เขาเอาน้ำไปตรวจแล้วว่ามีเชื้อโรคหรือเปล่า

แต่เราต้องเปิดทิ้งไว้